พักก่อนทีนี้มาดูเรื่องเตือนภัยกันบ้างดีกว่า
สำหรับสาวที่อาจจะอยู่ห้องพักอยู่คอนโดคนเดียวนะคะ
ระมัดระวังดูแลเรื่องของการปิดประตูล็อกประตูบ้านกันให้ดีด้วยล่าสุดค่ะ
ปรากฏว่าดารานักแสดงแล้วก็นางแบบสาวคุณแซมมี่คาเวลเนี่ย
ต้องไปแจ้งความนะคะเพราะว่าปรากฏว่ามีรอปภของที่พักอาศัยนี่แหละ
บุกรุกเข้ามาในห้องยาม วิการนะคุณเขาก็ ตกใจอืมครับ คือ
และกลายเป็นคนใกล้ตัวคนดูแลนะรอปภ.
นะฮะ เอาไปฟังเรื่องจากคุณแซมมี่นะคะ คุณแซมมี่คาเวล
หรือว่านางสาวโดลชาภูวิจารณ์คาเวล เล่าให้ฟังบอกว่า
อาศัยอยู่ในคอนโดมิเนียมย่านพระรามเก้าค่ะ
ปรากฏว่าเมื่อกลางดึกของคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย
ตัวเองกำลังหลับอยู่นะ สักพักได้ยินเสียงเหมือนมีใครมาทำอะไร อ่าฮะ
ก๊อกแก๊กที่ประตูบานเลื่อนด้านหลัง

ก็ตื่นพอตื่นเสร็จก็เลยลุกมาดูค่ะว่า
เอ๊ะ เสียงใครมาทำอะไรตอนกลางคืน
ปรากฏว่าเห็นคนกำลังส่องไฟเข้ามาที่ห้องนั่งเล่น
พอเปิดประตูออกไปดูเท่านั้นแหละค่ะตกใจเลย
เห็นรอปภกับหัวหน้ารอปภยืนอยู่กลางห้องนั่งเล่นของตัวเองอะคุณ

ห้องนั่งเล่นอยู่ตรงกลางห้องนั่งเล่นเลย
แต่ก็พูดคุยกันนะถึงจะกลางดึกแต่ก็พูดคุยกันว่าอ้าว

พูดคุยกันแล้วเป็นเหตุเข้าใจผิด
ทางด้านรอปภก็ขอโทษคุณแจมมี่มา

แต่ที่เข้ามาแจ้งความไว้เป็นเพราะอะไรรู้ไหมคุณ
วันจันทร์เนี่ยคุณซามี่รู้มาว่า
วันจันทร์ที่ผ่านมาทางรอปภ.

ไม่ได้เข้ามาในห้องยืนอยู่ข้างนอกเท่านั้น

เพื่อความสบายใจของแซมมี่ด้วยนะคะ

หัวหน้ารอปภก็เข้าพบตำรวจเหมือนกันค่ะ

วันเกิดเหตุกำลังเดินตรวจตราอาคารอยู่
ปรากฏว่ามีผู้หญิงวัยกลางคนคนหนึ่ง

ขอความช่วยเหลือบอกว่าเข้าห้องไม่ได้

แล้วก็พาไปชี้ที่ด้านหลังห้องของแซมมี่

ฉัน เปิดเข้าไปไม่ได้เปิดให้หน่อยอะฮะ
ทางรบพอเขาก็เลยเดินเข้าไปดู

ใช่จากนั้นพอประตูไม่ล็อกเสร็จ

ไขไม่ได้มันก็เลยดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่เนี่ยเหมือน

สุดท้ายซัมมี่ตื่นแล้วซัมมี่เปิดออกมาดู
ก็เลยเจอกันอยู่ตรงห้องรับแขก

เขาบอกว่าผู้หญิงวัยกลางคนคนนั้นจำอาคารผิด
ทางรอพอก็ขอโทษแซมมี่ว่าเป็นการเข้าใจผิด

เราคือตรวจตราคิดว่าปกติอาจจะล็อก
แต่ว่าบางทีอาจจะมีกลับมาทำงานเหนื่อย

แซมมี่ให้สัมภาษณ์ว่าคุณแม่จริงมาล็อกให้อยู่แล้ว
ข้างหลังแต่ว่าไม่แน่ใจว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้นเหมือนกัน
แต่เป็นไปได้นะเรื่องว่าจำอาคารผิด

แต่คุณกลับทุกวันจำผิดจริงเหรอพี่หนุ่ย?

ไม่เคยเป็น อาจจะเบลอไง

เพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะสร้างด้วย pattern แบบเดียวกัน

แล้วก็กรอนประตูหน้าต่างให้ตัวเองให้เรียบร้อยนะคะ